ยังอินอยู่ยังเต้นไม่เลิก ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะ
ผมเชื่อว่ากำลังใจมาตรึม

มาติดตามข่าวสนุกกันบ้างดีกว่าคุณ

รถพ่วงก็คือรถพ่วงรถเก่งก็คือรถเก่ง
แต่เอามาทำเป็นรถเก๋งไงกลายเป็นมินิ
รถมินิเอออยากเห็นแล้วค่ะ

นี่ไงมินิแบบประดิษฐ์
จริงคันละหลายสิบล้านนะมินิเนี่ย

ไม่ใช่เห็นกันง่ายนะครับ และที่สำคัญมันไม่ใช่รถเก๋ง ค่ะ
ดูกันดีดูให้ถึงข้างในเนี่ย
เป็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

ถูกตกแต่งคล้ายกับรถเก๋งคันเล็กที่วิ่งอยู่บนท้องถนน
ในตลาดปากน้ำหลังสวนครับ

ใครเห็นเนี่ยก็ต้องเหลียวหลังกลับไปมองเลยครับ
นึกว่ามินิ เออเหมือนมากเขียวมากเลย
สอบถามเจ้าของครับคือนางสาวอภิวัลสุรชิต

เปิดร้านขายเครื่องสังขพันธ์และของชำนะครับ
บอกว่ารถคันดังกล่าวครับ

เกือบสองเดือนแล้วที่สั่งทำมาเนี่ย
เดิมทีเป็นรถจักรยานพ่วงข้างธรรมดาทั่วไปแหละ

และจะใช้ในการ รับส่งคุณแม่นั่นเอง อ๋อ
ตอนไปหาหมอ ที่โรงพยาบาลปากน้ำหลังสวนที่อยู่ใกล้เคียงครับ อ๋อ ค่ะ

ทำไปทำมาช่างบอกสบายมาก
จัดมาเลยก็เลยทำให้ ค่ะ
เขาบอกว่าไอ้เจ้ารถคันนี้นะ
ไปทำเนี่ยช่างเขาคิดราคาไม่เท่าไหร่เอง
ราคาเนี่ยประมาณ สามหมื่นสองพัน บาท

ภายในรถเขาบอกว่าติดตั้งอุปกรณ์เสริมด้วยนะมีพัดลมแอร์ อา

ไม่รู้เหมือนกันนอกจากนี้เขาก็มีนี่เลยค่ะ
ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอันนี้ต้องมี อ๋อนี่ไง

แล้วนอกจากนี้เพิ่มแตรเข้าไปไฟส่องสว่างให้อีกต่างหาก
ที่นั่งข้างเนี่ยจะคล้ายกับเบาะนั่งรถเก่งนะ
สามารถปรับได้ด้วยนะครับโอ้โห
เพื่อที่จะใช้รับส่งคุณแม่นี่แหละครับ

น้ำมันไม่เปลืองค่ะเพราะว่า
ถ้าวิ่งประจำทุกวันเนี่ยอาทิตย์หนึ่งประมาณ สองลิตรกว่าๆอุปกร

ไฟเลี้ยว ปกติเหมือนรถเก๋งเลยนะคะเหมือนรถเก๋งทุกอย่าง คุณพี่

ตั้งแต่นำรถคันดังกล่าวออกมาขับและไว้ที่หน้าบ้าน
มีชาวบ้านเนี่ยเขามาสอบถามอยู่บ่อยเลยนะว่า

แล้วก็แถมมาถ่ายรูปแชะเซลฟี่ด้วย

จริง แปลกตามากแต่ว่าก็เป็นไอเดียเก๋นะคะกันฝนได้
และที่สำคัญก็คือทำไฟเลี้ยวเพื่อให้รถคันหลังเนี่ยที่ตามมาได้รู้ด้วยว่าเออเราจะเลี้ยวนะ
เป็นไอเดียน่ารักที่พบเห็นแล้วก็ต้องตะลึงเหมือนกันดิฉันก็ไม่เคยเห็น
แล้วอยากมีไว้สักคันในกรุงเทพผมว่าขับไปขับมาเนี่ยนะมันน่าจะ ชวัดเฉวียง
เออน่าจะคล่องตัวคันเล็กกระทัดรัดดีนะคะ
คุณผู้ชมค่ะไปกันที่จังหวัดชนบุรีกันบ้างนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูสุสาน
แต่มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นไม่ต้องตกใจเป็นสุสานเรือประมง
เออมันแปลกตรงที่ว่าอยู่ดีเนี่ยก็โผล่ขึ้นมาพ้นน้ำบริเวณสัตหีบขึ้นมาเองนะคะ
แล้วตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวด้วยที่คนไปถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายเลย

ดูช่วงเวลาที่น้ำลดนะคะบริเวณชายหาดหน้าโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์
ฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชนบุรีก่อนหน้านี้เนี่ยจะมองเห็นเพียงโขดหินแล้วก็หญ้าทะเลนะคะ
เป็นบริเวณกว้างเลยแต่ว่าขณะนี้ชาวบ้านพบสุสานเรือประมงที่จมอยู่ใต้ทะเล
โผล่ขึ้นมาห่างจากชายฝั่งออกไปประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองค่ะ

น้ำลงเนี่ยเห็นขึ้นมาผุดขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าลึกมากเหมือนกันนะ
ถูกต้องนะคะก่อนหน้านี้ค่ะสุสานเรือประมงนะคะจะมองเห็นเพียงเสากระโดงเรือโผล่เหนือน้ำมาเท่านั้น
ซึ่งชาวบ้านคิดว่าเป็นซากเรือที่ถูกนำไปทิ้ง
แต่เพิ่งทราบว่าเป็นเรือประมงของชาวเวียดนามที่ทางกองทัพเรือยึดไว้เป็นของกลางนั่นเองนะคะ
โดยบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์
มีสัตว์ทะเลโดยเฉพาะปลาโลมาปลาพยูนแล้วก็สัตว์น้ำนานาชนิดอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากเลย
ทางกองทัพเรือจึงนำซากเรือประมงที่จมและใช้การไม่ได้ทิ้งลงสู่ใต้ท้องทะเล
เพื่อให้เกิดเป็นปากการังเทียมขึ้นมาแล้วก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำใต้ทะเลด้วยค่ะ

ใช่แล้วนะคะนอกจากนี้ยังส่งผลดีต่อชาวประมงในระแวกนี้
เพราะว่าชาวประมงสามารถจับปลาโดยไม่ต้องออกเรือไปกลางทะเล
และก็เป็นการอนุรักษ์สัตว์น้ำไปในตัวอีกด้วย
โผล่ของสุสานเรือใต้ทะเลครั้งนี้นะคะ
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ทราบข่าวจากสื่อออนไลน์ค่ะ
พากันเดินลงไปถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
แล้วก็ยังได้รู้ความเป็นมาที่แท้จริงเกี่ยวกับสุสานเรือประมงแห่งนี้อีกด้วย
ซากเรือพวกนี้นี่ก็ถือว่าเอาไว้อนุรักษ์ธรรมชาติ

มาดูอีกหนึ่งของการอนุรักษ์เป็นอนุรักษ์วัฒนธรรมโบราณคุณผู้ชม

จะพาไปดูครับที่จังหวัดสกลนครนะครับเขาอนุรักษ์การตีกองแรง
กลองแรงเนี่ยเขาตีกันเพื่อบอกประชาชนแถวนั้นว่า

เสียงตีกลองแรงนะครับดังภายในวัดโนนสวรรค์หรือว่าวัดภูดินแดง

พังขวางอำเภอเมืองสกลนครครับ
เมื่อเวลาประมาณสิบห้านาฬิกาของทุกวันพระนะครับ
ถือว่าเป็นกิจวัตรที่พระสงฆ์เนรและลูกศิษย์วัดปฏิบัติเป็นประจำครับ
เพื่อเป็นสัญญาณบอกวันเวลาที่สำคัญของชาวพุทธนะครับ
ในทุกวันขึ้นแปดค่ำและสิบห้าค่ำครับ

ครับหลวงปู่ภูพานเจ้าอาวาสวัดบอกว่าการตีกลองแรงเนี่ย
หรือที่บางคนเรียกว่าการตีกลองเย็น
เป็นการส่งสัญญาณจากวัดนะครับไปถึงญาติโยมที่อยู่ใกล้วัด
เพื่อเป็นการเตือนให้ทราบว่าวันพระได้ เวียนมาถึงแล้ว อืม
เพื่อให้ญาติโยมได้เตรียมตัวในการทำอาหารไปถวายพระ
เนื่องจากในสมัยโบราณยังไม่มีนาฬิกา
ค่ะตีกลองแรงจริงคำว่า

มื้อแรงภาษาอีสาน อ๋อแบบนี้นี่
เลยตีตอนเย็นตีกลองตอนเย็นค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันไงการตีกองแรงเนี่ยเริ่มที่จะเลือนหายไป

บางวัดเนี่ยไม่มีกลองบ้างหนังกลองขาดบ้างอา
รวมไปถึงการละเลยไม่เห็นความสำคัญ

เครื่องกระจายเสียงหรือว่าหอกระจายข่าวเข้ามาแทนที่ไง

ก็อย่างว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปคุณผู้ชม

ใช่แต่ที่นี่ครับการตีกลองแรงของวัดโนนสวรรค์
ยังเป็นจังหวะเฉพาะนะครับแล้วก็สืบทอดกันมาแต่ โบราณ อ๋อ
ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะน้องใบตอง
คือมีเอกลักษณ์ในการตีที่ไม่เหมือนที่อื่นด้วย
ถูกต้องครับ โดยจะตีตีตีก่อนนะครับถึงวันพระหนึ่งวันเพื่อ ให้เตรียมตัวก่อนไง ค่ะ ค่ะ อ๋
และจะตีอีกครั้งเมื่อถึงวันพระ
โดยเจ้าอาวาสวัดครับตั้งใจอยากจะอนุรักษ์ไว้เป็นมรดกทางวัฒนธรรม
เพื่อสื่อถึงความหมายการตีกลองแล้วก็เสียงกลองแรงที่วัดแห่งนี้ดังขึ้นเมื่อใด
ก็หมายถึงพระพุทธศาสนานั้นยังคงเจริญรุ่งเรืองในแผ่นดินแห่งนี้นะครับ อ๋อ

แต่ละท้องถิ่นแต่ละภูมิภาคนะคะก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไป
และก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ยังคงมีการอนุรักษ์สืบสารวัฒนธรรมนี้
ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้รับรู้กันด้วยนะคะถือว่าเป็นเรื่องดีมาก
คุณผู้ชมค่ะขึ้นเหนือกันบ้างไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
สำหรับใครที่เป็นธาตุแมวเขาเรียกว่าเป็นธาตุแมว
คนรักแมวคนรักแมวนี่แหละ
วันนี้ค่ะเรามีคาเฟ่แห่งหนึ่งที่เขานำแมวไปไว้ในร้านกาแฟ
ให้สำหรับคนที่ชื่นชอบแมวเลยเข้าไปเล่นกับแมวแล้วก็ได้ดื่มกาแฟด้วย
จะน่ารักขนาดไหนนะติดตามกันได้จากรายงานค่ะ
อยู่ที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่
เป็นร้านกาแฟตกแต่งน่ารัก และมีแมวเหมียวตัวเล็กตัวใหญ่หลายสายพันธุ์
ทั้งพันธุ์ไทยและต่างประเทศกว่า สามสิบ ตัว
คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวและลูกค้าที่แวะเวียนเข้าไปอุดหนุน
นางสาวธิวาพรจันสว่างกุลอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เจ้าของร้านเปิดเผยจุดเริ่มต้นของการเปิดคาเฟ่แมวว่า
เป็นคนชอบเลี้ยงแมวอยู่แล้ว เมื่อมีแมวมากขึ้น
จึงเกิดไอเดียทำร้านกาแฟเล็กๆ พร้อมกับเลี้ยงแมวควบคู่ไปด้วย
ส่วนการซื้อแมวพันธุ์เข้ามาก็เพื่อต้องการให้คนที่รักแมวได้เข้ามาเล่น
หรือใครที่รักแมวแต่ไม่มีเวลาที่จะสามารถเลี้ยงน้องแมวได้
ก็สามารถมาเล่นกับแมวที่ร้านได้ค่ะ
ที่เปิดมานี่ก็อยากให้คนรักแมวได้มาเล่นแมว
หรือคนที่ไม่มีความสามารถพอที่จะดูแลแมวได้ก็มาเล่นร้านเราได้
ก็ไม่ต้องไปซื้อแมวแล้วก็ มาเล่นได้ตลอด
มีอาหารมีขนมให้ทานเงี้ยค่ะ
แมวแต่ละตัวก็จะมีความเฉลียวฉลาดและความสามารถ
รวมถึงลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันไป
โดยเฉพาะเจ้าโทนี่ตัวนี้แหละค่ะ
ที่มีความสามารถในการยืนสองขาได้เอง
เมื่อต้องการขออาหารหรือเวลาเรียกร้องความสนใจ
สร้างความประทับใจให้กับกลุ่มลูกค้าคนรักแมวไปตามตามกันค่ะ
นอกจากนี้ค่ะที่ร้านนี้ยังมีของเล่นแมวและลานเวที
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว

แมวทาน นะอาหารแมว ก็อาหาร แมวนะ อย่าทานอาหาร แมว
ไปคาเฟ่สั่งอาหารคนนะคะ
ช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้าหิวแล้วล่ะ
เดี๋ยวกลับมาติดตามเรื่องของของกินอร่อยกันค่ะ